จากการเดินทางด้วยรถไฟมาที่เรื่องของเครื่องบินกันหน่อย
มีประชาชนตัดสินใจบินเข้ากรุงเทพก่อนกำหนดที่วางเอาไว้นะครับ
เพื่อต้องการจะมาร่วมพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่
เก้า นะครับบรรยากาศเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณธิตภาษิริพิพัฒน์
รายงานสดมาจากสนามบินดอนเมืองครับ
บรรยากาศที่จุดจอดรถรับส่งที่ท่าอากาศยานดอนเมืองวันนี้
เริ่มมีผู้มาใช้บริการบ้างแล้วค่ะ
โดยท่าอากาศยานดอนเมืองตั้งเป้าว่า
ตลอดทั้งวันนี้น่าจะมีผู้มาใช้บริการประมาณ หนึ่งร้อย คน
วัฒนาและดาวิสาตันติวงไพศาลประชาชนจากจังหวัดภูเก็ต
เป็นผู้โดยสารที่ตั้งใจเดินทางเข้ากรุงเทพ
ด้วยเที่ยวบินที่เช้าที่สุดของสายการบินนกแอร์
เพื่อให้ทันร่วมพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
โดยทั้งสองคนเล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังว่า
จองตัวเครื่องบินตั้งแต่ปีที่แล้วในราคาประมาณ หนึ่งพัน บาท
พร้อมกับจองที่พักย่านปิ่นเกล้า สามคืนในราคาประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อคืน
ตอนแรกทั้งคู่ตั้งใจที่จะเดินทางมาวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม
แต่หลังจากได้ข่าวว่าคนจะเดินทางเข้าสนามหลวงหนาแน่น
จึงทำให้ตัดสินใจเลื่อนวันเดินทางเร็วขึ้น
พี่จองหลายเดือนแล้วแต่ว่าเดิมทีจองเป็นวันที่ยี่สิบสี่คือวันพรุ่งนี้ แต่ว่ากลัวว่าคนจะเยอะก็เลยเลื่อนมาเป็นวันนี้
ค่าตั๋วเครื่องบินต่อคนก็ประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทอะค่ะ ก็คือของพี่ก็คือวางแผนให้ได้เข้าไปอยู่ในพระราชพิธีในวันที่
ตย์นะคะในวันที่ยี่สิบหกแล้วก็ พี่อยากส่งเสด็จให้ใกล้ที่สุดเท่าที่พี่ จะทำได้
เช่นเดียวกับนัทธวุฒิเจริญชัยประชาชนจากจังหวัดขอนแก่น
ที่เลือกเดินทางเข้ากรุงเทพวันนี้ก่อนที่จะมีการปิดถนน
โดยณัฐวุฒิวางแผนซื้อตั๋วเครื่องบินในช่วงที่สายการบินนกแอร์จัดโปรโมชั่นในราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทต่อที่นั่ง
จองที่พักบริเวณถนนเข้าสารไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคม
รวมถึงวางแผนเดินทางเข้าท้องสนามหลวงด้วยรถสาธารณะฟรีที่ท่าอากาศยานดอนเมืองจัดให้บริการ
พอดีก่อนมาก็ search หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับผมแล้วก็ พอลงเครื่องก็มีป้ายบอกอ่าก็เลยขึ้นมาตรงจุดนี้ครับ ที่พัก

เจ้าหน้าที่จากท่าอากาศยานดอนเมืองประเมินว่าตลอดทั้งวันนี้น่าจะมีผู้มาใช้บริการประมาณ หนึ่งร้อย คน
และวันพรุ่งนี้รวมถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมน่าจะเป็นวันที่มีผู้โดยสารเดินทางมาใช้บริการหนาแน่นมากที่สุด
พร้อมทั้งคาดการณ์ว่าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม
จะมีผู้โดยสารเดินทางมาลงที่สนามบินดอนเมืองวันละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน
มีเที่ยวบินมาลงที่ดอนเมืองเฉลี่ย เจ็ดร้อยยี่สิบสอง เที่ยวบิน
แบ่งเป็นสายการบินภายในประเทศร้อยละ หกสิบสี่ และสายการบินต่างชาติร้อยละ สามสิบ
สำหรับจุดจอดรถรับส่งที่สนามบินดอนเมืองจะให้บริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม
ที่ประตู สิบห้า อาคารผู้โดยสารขาออก เทอร์มินอล สอง
เริ่มให้บริการเที่ยวแรก แปดนาฬิกาไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา

โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะคะ จะมีการเพิ่มอีกหนึ่งเส้นทาง
จากสนามบินดอนเมืองไปสนามกีฬาทูปะเตมี
ซึ่งเป็นจุดที่สร้างพระเมรุมาตรจำลอง
โดยประชาชนที่มาใช้บริการจะได้รับน้ำดื่มฟรี
และสมุดแผนที่สำหรับการเดินทางรอบสนามหลวงค่ะ
ท่าอากาศยานดอนเมืองฝากประชาสัมพันธ์มาด้วยนะคะ
ว่าจุดจอดรับส่งนี้นะคะ
ให้บริการสำหรับประชาชนทั่วไปทุกคนค่ะ
ไม่ได้จำกัดแต่เฉพาะผู้โดยสารที่เดินทางมาลงที่ท่าอากาศยานดอนเมืองเท่านั้นนะคะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะ